คือการยิงมือเดียวนี่มันบอกบอกอะไรได้บ้างคะอาจารย์
เพราะว่าขนาดขนาดปืนแบบเท่านี้กับการยิงมือเดียวมันบอกความเชี่ยวชาญเขาเหรอคะ
บอกได้ระดับหนึ่ง นะครับ อ่า
มันไม่ได้เป็นตัวชี้บอกได้ทั้งหมดนะครับ ค่ะ
ถ้าคนที่ผ่านการฝึกมาระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ
ระดับหนึ่งนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องชำนาญอะไรมากค่ะ
เขาก็สามารถจะยิงมือเดียวได้ นะครับ อืม อืม
เพราะว่ากรณีที่เรายิงสองมือเนี่ยนะครับก็คือต้องการความแม่นยำสูง
แต่นี่เป้าหมายบุคคลนะครับระยะยิงสามเมตรห้าเมตรเนี่ยมันมือเดียวมันก็เพียงพอที่ จะที่จะยิงได้นะครับที่จะยิงถูกนะครับ อ๋อ
ทีนี้ผมผมอยากจะขอเสริมในประเด็นที่ว่า พฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยนะครับเกี่ยวกับอาวุธเนี่ย นะครับเกี่ยวกับอาวุธเนี่ยนะครับจะมีประโยชน์หรือมากมากมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับ
ที ศูนย์ หนึ่ง อันนี้รุ่นปืน
เพราะฉะนั้นเป็นปืนที่มีสมรรถนะสูงมากนะครับบรรจุกระสุนได้เยอะมันบรรจุกระสุนได้ สิบแปด นัดนะ
สิบแปดบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ปลอกที่เจอ สิบสี่ นัด สิบหก นัดในที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่สอดคล้องไปกับ

นิดของปืนประเภทของปืนถูกไหมครับแล้วก็เป็นขนาดเก้ามมด้วยกันนะครับ
หรือประชาชนทั่วไปที่ต้องการปืนขนาดเก้ามมที่มีสมรรถนะสูง
สมรรถนะที่สูงก็คือลำกล้องมันยาว ความแม่นยำมันสูงบรรจุกระสุนได้เยอะ
มีพร้อมจะติดอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆได้เยอะเพราะสิ่งที่บอกได้อย่างหนึ่งในเวลานี้
ก็คือคนร้ายคนนี้เนี่ยนะครับผู้ที่ใช้ผู้ที่ปล้นเนี่ยนะครับ
มีความรู้เรื่องอาวุธ พอสมควรจึงเลือกใช้ปืนที่มีสมรรถนะสูง นะครับ
อาจารย์พูดถึงเราพูดถึงเรื่องกระสุนค้างไว้อาจารย์ก็ได้ข่าวมาเหมือนกัน
โอเค นะครับ นั่นคือสมรรถนะของตัวปืน
อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่น่าสนใจนะครับ
ก็แสดงว่าคนคนร้ายคนนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ
ก็คือผมได้ข้อมูลมาที่ชัดเจนเลยนะครับ
เราเรียกกันชาวบ้านก็คือเรียกว่าหัวระเบิด
ซึ่งจริงๆมันก็หัวรูนั่นแหละครับยิงยิงยิงเข้าไปรูเล็กแล้วออกรูใหญ่ ครับ
หัวรูเนี่ยพอยิงเข้าไปในร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะครับของเป้าหมายเนี่ยนะครับ
มันจะขยายหน้าตัดเพิ่มขึ้น
โดยปกติจะขยายประมาณสองเท่า
จาก เก้า มม ก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบแปด มิลลิเมตร
เพราะฉะนั้นเวลาบาดบาดแผลเนี่ยมันจะยับเยินมาก
บาดแผลเนี่ยครับผมไม่พูดถึงบาดแผลถาวรบาดแผลชั่วคราวอะไรนะครับ

ชาวบ้านก็เลยเรียกว่ากระสุนหัวระเบิด

ในมุมผมนะ เตรียมมาเพื่อจะฆ่าจริงๆ

แล้วต้องเป็นมีความรู้เรื่องอาวุธด้วย
อาจารย์ค่ะถ้ายิ่งอาจารย์อธิบายกระสุน
ถ้าเขาใช้แบบอย่างที่อาจารย์ได้ข้อมูลมาจริงเนี่ยนะคะ
คือดิฉันนึกไม่ออกว่าคือเหยื่อที่เป็นประชาชนทั่วไป
ห้างสรรพสินค้ากำลังจะปิดเนี่ย
หรือแม้กระทั่งถ้าเขาห่วงว่าจะเจอรอปภเนี่ยนะคะ
คือมันต้องใช้อย่างนี้เลยเหรอ

นั่นแหละครับก็ไปที่อาจารย์
อาจารย์ก็ยังจะยืนยันว่าทฤษฎีความพอใจส่วนตัว

ผมก็ยังมองว่านี่แหละครับอย่างเมื่อกี้ที่คุยกับอาจารย์ว่า
กระสุนกระสุนหัวระเบิดจริงจริงผมก็ใช้นะครับ
แต่ว่าผมผมบังเอิญซื้อเพราะมันไม่มีหัวปกติให้ให้ซื้อ
และประกอบกับแต่ละอย่างที่เขาใช้อะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าอะไรเนี่ยเนอะ
รวมถึงปืนที่เป็นปืนที่เบอร์ดี
มันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นความสนุกของเขา
ซึ่งผมกลัวเหลือเกินว่าว่าเขาจะเป็นแบบนั้น
อาจารย์ค่ะขออนุญาตดูช็อตนี้ค่ะคือนี่รปภคนที่สอง
พอเข้ามาปุ๊บมันเป็นจังหวะที่เขากำลังจะออกพอดี
แล้วอันนี้อาจารย์วิเคราะห์จากอาชญาวิทยายังไงได้บ้างคะพฤติกรรมแบบนี้
ครับก็คือจริงแล้วเนี่ยพฤติกรรมการหลบหนี
เขาขอให้หนีให้ไวให้ไปให้เร็วที่สุดก็พอแล้ว
อย่างอย่างปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่ารีเพย์ภาพอีกทีนะฮะ
คือรอปภเข้าไปเข้าไปปิดและล็อกแล้วนะครับ
ตัวเขาเนี่ยแค่วิ่งเข้าวิ่งวิ่งขาออกนะครับ
อันนี้เราเริ่มภาพให้ใหม่นะคะเชิญอาจารย์ได้เลยค่ะ
ตอนที่จังหวะวิ่งขาออกนะครับเขาจะไปทุบให้ให้ประตูมันเปิดหรืออะไร
ให้เขาหนีพ้นไปก็พอแล้วเขาไม่มีความจำเป็นเลย
ที่เขาจะต้องหันไปยิงรอปภคนที่เขาหนีไปแล้ว
เขาไม่ได้คิดจะสู้ไม่ได้คิดจะปะทะคุณ
เขาเขาจะหนีเขาหลบหลบมุมไปสุดแล้วนะครับ
อันนี้ก็หันไปยิง ยิงเหมือนแบบเอาเอาอีกสักเอาอีกสักหนึ่งชีวิตแล้วกัน
เหมือนเล่นเกมอะว่าแบบเอาให้มันได้ยอดเยอะๆอะไรเงี้ยครับผม คือมันมันไม่ใช่
คือมันไม่มีคำอธิบายในแง่ของการป้องกันตัว
ตัวเองแบบเหมือนกับจนมุมกำลังมีคนจะเข้ามา
คือไม่ใช่เลย เพราะว่าเราที่เห็นพี่รปภที่เข้ามา ไม่ภาวะปกติเลย

คือคือพอจังหวะเขาเห็นว่าคนร้ายกำลังวิ่งออก
นี่คือเขาก็หนีนะ ถ้าเรามองลักษณะการหันหันตัวเขาไปเนี่ยนะคะ

อาจจะเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่ผู้กระทำความผิด
ไม่ได้ไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์เพียงอย่างเดียวหรือเปล่ามัน
มันมีความอะไรบางอย่างความสนุกอะไรของเขา
อาจารย์ลักษณะการแต่งกายนะคะ ประกอบด้วยหรือเปล่า

การแต่งกายการเลือกที่พอเข้ามา
แล้วการแสดงตัวเองออกมาแบบนั้นเนี่ยนะคะ

คือคือสิ่งสิ่งที่ผมบอกก็คือว่ามันมันขัดกับทฤษฎี
คือมันไม่ตรงตามทฤษฎีที่การประสงค์ต่อทรัพย์บอก

มันเป็นทฤษฎีที่พูดถึงการประสงค์ต่อทรัพย์

ในการก่ออาชญากรรมก็คือจะมีอาชญากร
มีโอกาสในการกระทำความผิดมีเหยื่ออย่างนี้นะครับ
มันก็จะมีการก่อเหตุแบบแบบปกติ
ปกติของอาชญากรนะครับไม่ใช่ปกติของคนทั่วไป
คือเป็นปกติของอาชญากรที่มันจะมีบุคลิก
มีลักษณะการก่ออาชญากรรมแบบนั้นนะครับ
แต่อันนี้มันมันผิดปกติ ไม่ใช่ผิดปกติของบุคคลทั่วไป
มันผิดปกติของอาชญากรปกตินึกออกไหมครับ มันมันก็เลย ค่ะ
มันก็เลยออกมาเป็นบุคลิกอีกแบบหนึ่งเลยครับ
ซึ่งอันนี้มันจะออกไปไม่เหมือนคนป้นร้านทองทั่วไปครับ